อยากให้ดูคลิปนี้ค่ะแล้วดูลองคิดตามดูนะคะ
จากเริ่มต้นเนี่ยปัญหาคือสองฝ่ายทะเลาะกัน
เรื่องของที่จอดรถสุดท้ายลามปามบานปลาย

อีกฝ่ายหนึ่งด่าอีกฝ่ายหนึ่งว่าอีอ้วนเอ้ยจริงค่ะ
คุณดูไหมว่านี่มันเป็นทางขึ้นลงแค่นี้คุณก็มีประเด็นแล้วคุณเป็นอะไร
แค่นี้คุณก็มีประเด็นแล้วคุณเป็นอะไรมากมั้ยอะ

มาจอดที่หลังค่ะแต่ว่าดันเหมือนไปชิดเขา
แต่เขาจอดเนี่ยเขาจอดหันหน้าผิดทาง
เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ทางขึ้นลง แล้วจะให้ไปจอดตรงนู้น

ไปแล้วออก อย่า

วุ่นวาย บ๊ายบาย ไปที่ชอบ
ผิดชอบนะ โอ้โห

เหมือนสีขาวไหม

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนแถวสุขาพิบาลห้าเขตบางเขนกรุงเทพนะคะ

ก่อนที่จะกลายมาเป็นเรื่องบูลลี่กันเนี่ยนะคะ

บอกว่าเธอกับน้องสาวขับรถมาจอดซื้อของ
ด้านหลังเนี่ยคือมันมีทางขึ้นลงฟุตบาท

ใกล้กับรถฟอร์จูเนอร์คันนั้นแหละ

อยากให้รถเก๋งคันสีดำถอยห่างไปอีกนิด
แต่ว่าด้านหลังเขาอธิบายเขาชี้แจง

บอกว่าด้านหลังมันเป็นทางขึ้นลงเห็นไหมคะ

เขาก็เลยจอดมาใกล้กับรถฟอร์จูเนอร์

ว่าด้านหลังมันมีทางขึ้นลงถอยไม่ได้
ขณะนั้นคนขับรถฟอร์จูเนอร์ก็กลับมาที่รถพอดี
เธอก็เลยพูดไปว่าแค่ถอยรถแล้วก็ออกไปแล้วได้แล้ว

ถ้าถอยรถออกไปนิดหนึ่งด้านหน้าก็จะมีที่ว่าง

ถอยแบบนี้ มันมันยาก ใช่ฮะ
คะ พื้นที่เหลือเยอะเลยอะ ใช่ค่ะ
ทีนี้แต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเธอนี่แหละผิดที่มาจอดใกล้รถฉัน
จากนั้นผู้หญิงที่สวมหมวกสีชมพูในคลิปเมื่อสักครู่นี่คนนี้คนนี้

ก็เดินลงมาจากรถแล้วก็เป็นไปในตามคลิปเลยค่ะ
ตอนท้ายผู้หญิงท่านนั้นบูลลี่เธอกับน้อง
อ้วนเอ้ย อ้วนทำไม

เจ้าของคลิปเขาก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
จากว่าไม่พอใจที่ถูกบูลลี่
แล้วก็สองคู่กรณีจอดรถสวนเลนด้วย
ไหมคะจริงต้องหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งเธอถูก

แต่ฟอร์จูเนอร์เนี่ย หันหน้ามาทางนี้

นะคะนี่แนบคำพิพากษาไว้เลยนะ

บอกว่าการจอดรถแบบนี้ผิดกฎหมายเพราะจอดรถสวนเลน
เธอได้แนบตัวบทกฎหมายคำพิพากษาสารดีกา
ในคดีที่เกี่ยวกับการจอดรถสวนเลนไว้ด้วย

ผิดพรบการจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่
เรื่องต้นเธอบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งความกับตำรวจนะคะ
แค่นำมาโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็มองว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะ
พูดจาดีกันก็ได้ทำไมต้องต่อว่ากัน
ทั้งที่ว่าคุณเป็นคนจอดรถแล้วจอดผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ที่สำคัญคำพูดของผู้หญิงเนี่ยคือมันทำร้ายจิตใจเธอ
เธอบอกว่าเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามันกระทบกระเทือนจิตใจเธอมากเลย
บอกว่าไม่มีใครอยากเกิดมาอ้วนหรอก
สมัยนี้การบูลลี่บนร่างกายการบูลลี่ร่างกายกันนั้นควรหมดไปได้แล้ว
ทิ้งท้ายไว้ให้คิดแบบนี้นะคะ